ทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไปบ่ยัน
จะอยู่อีสาน
เป็นหลานย่าโม
โอเคเรียบร้อยค่ะร้องไปแล้วค่ะ
ครับเสียงหวานจริงแล้วน้องดาวนี่
ชอบร้องเพลงช้าใช่ไหมครับ
เสียงเราเหมาะกับเพลงช้าจริง
ดาวค่ะกดดันไหมหรือว่าแบบก็ได้อยู่

กลัวผิดคำนึง คำว่าอะไรเหรอ คำนึง

แล้วทำไมถึงคิดว่ามันจะไม่ใช่คำว่าซบหน้าจูบดิน

งงใช่ไหมพอร้องแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจนิดหน่อย
กลัวจะเป็นก้มหน้าจู๊บดิ้นอย่างนี้หรอ
อ๋อเออ นั่นน่ะสิ
งั้นเรามาเฉลยกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่า

ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
น้องดาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้อง
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน ตั้ง
เก่งมากค่ะน้องดาว

ไม่ได้ร้องมานานมากแล้ว ไม่ได้ร้องมาหนึ่งปีครับ

รับราคา สี่หมื่นบาท
ถูกต้องหมดทุกคำนะครับไม่มีคำไหนผิดเลยจากเพลงของคุณสุนารีราชศรีมานะครับกราบเท้าย่าโม
ชื่นใจเนอะคุณยายทวดสี่หมื่นเก่งมากเลยร้องสามเพลงร้องเพลงสามเพลงได้ตังค์สี่หมื่น
ใช่ เก่ง ทั้งเก่งทั้งดัง เก่งไหม ทั้งเก่งทั้งดัง ภูมิใจไหมคะคุณยายทวดภูมิใจ
บอกไม่ถูก ดีใจมาก ดีใจมาก ปกติรายได้ของที่บ้านมาจากทางไหนคะตอนนี้
เอาตังค์ที่ไหนกินที่ไหนใช้กัน อ๋อก็ เขาก็ไปวัดมั่งอะไรมั่งพระให้มามั่ง
ลูกหลานให้มั้งไหมครับ เขามีเขาก็ให้ไม่มีก็เลี้ยวไปเราก็ไม่เคยขอ
เพราะดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีรายได้แล้วนอกจากของของหลวงให้มาเจ็ดร้อยใช่ไหมฮะคุณยาย

เงินคนแก่เนอะแล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟค่ากินอย่างนี้ต้องใช้
ทีนี้ต้องถามตายูนว่าเอ๊ยายทวดเนี่ยกับหลานอยู่กันสองคนมีความเป็นห่วงอะไรบ้างไหมคะคุณตายูน
ก็วิ่งไปวิ่งมาบ้างกับแม่ไอ้ดาวเขาก็ไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
บางครั้งเขาก็ไปสามครั้ง อ่าส่วนใหญ่แล้วผมเนี่ยจะไม่มีอะไร ค่ะ
ถ้ามีก็จะโอนผ่านลูกสาวให้ลูกสาวส่งให้ ย่าเขาอีกที

ครับเอออย่างค่าน้ำค่าไฟค่าห้องค่าอะไรนี่เราก็
เดี๋ยวลูกสาวผมเนี่ยเขาจะโทรจี้เองพ่อ ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
มึงมีมึงก็ออกไปก่อนสิลูก เดี๋ยวพ่อมีพ่อก็โอนไปให้มึงไง ค่ะ ค่ะ
นี่พูดแบบบ้านนอกเนาะ ค่ะ แล้ว ครับ
มีความห่วงอื่นไหมคะตายูนว่าด้วยวัยที่ห่างกันเกิดไข้ป่วย
ใครไม่สบายแล้วใครจะไปพาไปหาหมออะไรยังไงมีความห่วงตรงนี้ไหม
ถ้าไม่สบายปุ๊บไอ้ดาวเขาจะโทรหาแม่เขา แม่เขาก็จะเอารถไปพาไปหาหมอ ค่ะ
ไปเช็คอะไรต่ออะไร แต่ถ้าจะให้เอาไอ้ดาวไปที่อื่นไม่ได้ ค่ะ
เขาต้องเป็นคนดูแลทวดเขา เออจะได้พึ่งพาอาศัยกัน ค่ะ
เดี๋ยวแล้วอย่างนี้แถวบ้านถือว่าปลอดภัยไหมครับ
แถวบ้านไม่มีใครมีแต่ ถ้าพูดแบบบ้านนอกก็คือมีแต่โคตรเง่าเขาตรงนั้นน่ะ เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีหน้า
อยากเจอใครมากที่สุดเลยในชีวิต

ไม่ได้เจอกันมานานแล้วค่ะ

ตอนตอนที่ดาวเจอเดือนครั้งแรก
นั่นคือตอนที่น้องคลอดออกมาใหม่เหรอ?

ตอนนั้นดาวอายุจำความได้แล้วใช่ไหม

น้องอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้

น้องอยู่ฝั่งคุณพ่อแล้วดาวอยู่ฝั่งคุณแม่

ขวบเนี่ยน่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วเนอ
ห่างกันปีเดียวเองใช่ไหม
ถ้าตอนนี้เดือนดูอยู่ดาวอยากบอกอะไรเดือนบ้าง
พี่รักน้องนะ พี่อยากเห็นหน้าน้อง
วันที่น้องจากไปวันนั้น ดาวจำได้ไหมว่าเราเสียใจขนาดไหน

ถ้าได้เจอน้องคงจะรู้สึกดีมาก
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นได้ไหม
คุณตาคุณตายูนมีโอกาสจะมีวันนั้นไหมคะ
มี มีแน่ๆ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเขาอยู่ที่คลอง๑
หก ปทุม ปทุม

เขยเขาก็โทรมาถามข่าวบ้าง

แต่ไอ้ดาวเนี่ยเขาอยู่ที่ปากช่องเหมือนเดิม

ถ้าผ่านไปก็แวะหาลูกมันก็ได้
บางทีก็เอาโทรศัพท์ให้เขาโทรคุยกันบ้างอะไรอย่างนี้
แต่เขาอยากเห็นหน้าน้องเขาก็ไม่มีโอกาสได้ไปไง
แต่ถ้าเขากลับปากช่องไปแล้วก็คือจบ

นอกจากจะโทรคุยกันคำสองคำอะไรอย่างนี้
ผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเขาโตขึ้นเขาก็คงไปเจอกันเองแล้ว

เดี๋ยวโลกแข่งเทคโนโลยีการสื่อสารนะ
เดี๋ยวอีกหน่อยดาวแบบ มีการแบบติดต่อสื่อสารกันเดี๋ยวก็คงได้คุยกัน
ปกติเคยบอกรักทวดไหม?

เกิดถ้าไม่มีดาวอยู่ด้วยแล้วทวดเกิดจะจะโอเคไหมคะ โอ้ยก็ลำบากแล้วถ้าไม่อยู่
ทั้งคิดถึงทั้งจะร้องไห้คนเดียวเนี่ย
บางทีเขามาอยู่กับแม่เขาคืนนึงอย่างนี้ยังละเมอหาเขาเลย
เลี้ยงมาแต่อ่อนแต่ออดก็อย่างนั้นแหละ

กับแม่ ดาวโอเคไหม ทำไมถึงรักทวดขนาด

ถ้าวันหนึ่งไม่ได้อยู่กับทวดแล้วอยู่ได้ไหม?

ที่มารายการของเราวันนี้ก็มาเพื่อทวดเลยใช่ไหม

อยากให้ทวดเป็นยังไงอยากให้ทวดสบายเหรอ?
ค่ะ หนูมาในในรายการหนูอยากให้ทวดสบาย มีความสุข

พอคุณยายรู้ว่าดาวเขารู้สึกแบบนี้เขาอยากทำให้คุณยายทวดแบบนี้
คุณยายรู้สึกรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกปลื้มใจเอออย่างเขาพูดนั่นแหละ

ปลื้มอกปลื้มใจเขาคิดถูก
ฮะ
เขาถึงพูดตั้งแต่ไหนก็ไรมันแล้วว่า จักรยาน ไฟฟ้าพาทวดไปที่ไหนก็ได้

เป็นเด็กที่แบบเข้มแข็งมานะอดทนและยังมีใจรักคุณยายทวด
ดาวรู้ไหมว่าคนแบบนี้เป็นคนที่เยี่ยมมาก
ภูมิใจในความเป็นเราให้มากที่สุดในแบบที่เราเป็น
เพลงต่อไปที่กำลังจะมานี้เป็นเพลงตามเป้าหมายที่น้องดาวตั้งใจไว้นะคะ
เพื่อไปดูแลทวดไปซื้อจักรยานไฟฟ้า
ทวดไปวัดและเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
พี่เป๊กจะให้ดาวเดินไปกราบทวด
เหมือนตอนที่เราจะไปโรงเรียนทุกเช้า
และเดี๋ยวจะให้ทวดให้พรเหมือนที่เราจะไปโรงเรียนทุกเช้า

การได้รับพรจากผู้ใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่วิเศษสุดแล้ว
คุณยายทวดเมื่อกี้เขากราบอะยังไม่ได้ให้พรเลยอะ

เขาพูดอะไรไม่ได้ยิน ไม่ฟังนี่

อันนี้ก็หูไม่ดีเหมือนกันเมื่อกี้พูดว่าอะไรบ้างอะคะ
เออให้เจริญเจริญลูกให้ปัญญาดีสมองป่องใส ต่อไปวันข้างหน้า
เออ ทวดจะได้พึ่งพาอาศัย อืม

ก็ดีใจที่มีหลานแบบนี้เนอะ
บางคนเขายังไม่ได้เหมือนเราเลย
เขาต้องมารักเราห่วงเราต้องมาดูแม่เราอีกแม่สุดยอดเลยนะ

เอาละแหมอบอุ่นทีเดียวครอบครัวน่ารักมากเลยนะน้องดาว
มา ตอนนี้ มาถึง จุดที่ต้องการแล้วนะครับ
นั่นก็คือจุดที่ถึงหกหมื่นบาทที่ต้องการ
นั่นก็คือเพลงที่สี่ เพลงนี้ถ้าทำได้ก็จะได้หกหมื่นบาท
เป้าที่น้องดาวบอกกับพวกเราไว้ว่าจะเอาไปซื้อจักรยานไฟฟ้าและเหลือเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษา
แต่ถ้ามันได้แล้วก็ไปต่อไปเรื่อยได้นะฮะ
แล้วตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ก็ถ้าถึงเวลาที่มันต้องใช้ขึ้นมาอย่าไปเพลินไม่ใช้ไม่ใช้
ถ้ามันต้องใช้ก็ใช้นะถ้าเกิดมันยากจริง

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สี่ มาครับ
น้องดาว ได้ยินอินโทรแล้ว
ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงนี้ไม่มีเพลงไหนเลยที่น้องดาวมั่นใจ

เพลงนี้เป็นเพลงที่มั่นใจขึ้นมาบ้างหรือยังคะ

เอาไหนบอกว่าเราไม่ถนัดเพลงเร็วไง
อันนี้ก็ไม่เร็วเท่าไหร่เนาะเนิบเนาะ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับ

น้องดาวนะครับถ้าหยุดก็รับสี่หมื่น
ถ้าสู้ก็มีสิทธิ์ลุ้นหกหมื่นนะครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ

ตัวช่วยยังอยู่ครบสามแผ่นป้ายเลยนะครับ

เอาละไม่ใช้มาสี่เพลงแล้ว
ก็หวังว่าจะได้ชมการร้องและท่าเต้นของน้องดาวไปด้วย

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับสู้ค่ะ
เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ
บ่แม่นผู้สาวขาเรียน
ปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่
การบอกกันบ้านบ่เคยมี

ยังบ่ฮู้แต่บ่ฮู้
วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน

หัวใจน้องนี้ก็มีแหง
ผัวอ้ายมีเขาน้องกะสิบ่คอแข็ง
บ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอสแตนบาย
สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
บ่ได้โทรมาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาล่อ
อยากเป็นผู้สาวอาย

บ่ฮู้อ้ายนั้นคิดจั่งใด
ติดรอยังพอแก้ได้
แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็น
มันเป็นจังใดดอกไปปะลิน
ยาหูก็ว่ามายากเย็น
หลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนาย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่